สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับ
ชื้น หอมนาน หอม Smart Active Fresh สวัสดีครับ

หลังเคารพทงชาติกลับมาเจอกันนะฮะ
กับวันที่วันนี้ตัวเลขโควิดของเรายังห้าร้อยกว่าอยู่
ซึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้คือสถาบันสถาบันสถานบันเทิงขอโทษนะครับ
ปิ่นเก้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นยอดอีกยอดนึงว่า
ยอดก็ทะลุพุ่งไปเกือบร้อย

บ่อนก็ยังมีอีกเพียบเลยเขาบอกว่าติดติดตามกันพอสมควร
ว่าไม่ว่าจะเป็นบ่อนไก่ผับบาร์ฟิตเน็ตช่วงนี้นะครับ
ซึ่งล่าสุดอย่างที่บอกว่า

พรุ่งนี้เราคงจะเห็นตัวเลขกันพอสมควรแต่ถ้าวันนี้
แองจี้หล่อนไปบ้านหล่อนมาเป็นยังไงบ้าง

ก็ตอนนี้ก็เข้มงวดทุกอย่างคุณแม่ทุกจุดเลย
ตั้งแต่ด่านเข้าจังหวัดเชียงใหม่ถูกไหมค
ก็จะมีการตรวจอุณหภูมิสแกน

จนถึงสนามบินมีการคัดกรอง
จนถึงบนเครื่องบินเองก็ประกาศห้าม
แบบรับประทานอาหารห้ามถอดแมส
แล้วก็มีการจัดที่นั่งแบบเว้นระยะห่าง

แล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยว
หรือคนเดินทางก็น้อยลงมาก
ทั้งลำมีประมาณแบบสามสิบสี่สิบคน

คนไม่เดินทางกันเลยเขาบอกตอนเนี้ย

ห้ามกราคมที่ธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ย
นายกนะครับบนเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

เขากล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะ

หลังจากนี้มันจะต้องมีการเยียวยาแหละ

เงียบผิดปกติคือเงียบจริง
แม้กระทั่งคนขายก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวยังแบบว่า
ก๋วยเตี๋ยวของกินยังบอกว่าครั้งที่แล้วน่ะ อืม

อย่างเงี้ยแบบอ้าวทำไมแกปิดปกติแกปิดตีสอง

ไม่มีคนมาตั้งแต่แบบว่าหลังปีใหม่เป็นต้นมาเนี่ย
เพราะฉะนั้นวันนี้คนเขาก็เลยจะคราวนี้

คนที่ไปเอาเงินนะฮะจากคนละครึ่ง
จำได้ไหมคนละครึ่งที่เราไปอุ้ยจองคนละครึ่งเนี่ย
ก็มีข่าวว่าเดี๋ยวจะต้องเสียภาษีด้วย

ก็ปรึกษาของเออหารือกับผู้ประกอบการแล้ว
นายกบอกจะต้องช่วยเหลือประชาชนทุกคน

ไม่ใช่เฉพาะบางพื้นที่ซึ่งมาตรการต่างเนี่ย
ก็จะออกมาต้องใช้เงินอีกจำนวนมาก
และยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้ถังแตกอืมอ่า
รัฐบาลนี้ยังมีเงินเพียงพออยู่นะครับ
เอาละคนสงสัยกันเยอะพอสมควร
สับสนระหว่างเกี่ยวกับว่าโครงการคนละครึ่ง
โครงการคนละครึ่งของรัฐบาลนะครับ
ว่าเนี่ยเดี๋ยวไอ้พวกที่ไปเอาเงินโครงการคนละครึ่ง
หรือแบบว่าไปเอาคนที่แบบว่าสามารถลงทะเบียนคนละครึ่งได้

ทั้งหมดที่แบบโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งหลาย

เก็บภาษีของผู้ที่ได้รับสิทธิ์โดยระบุว่า

เขาไม่ทราบว่าข้อมูลดังกล่าวมาจากไหน
เพราะรัฐบาลเนี่ยเขาออกมาตรการออกมา
ก็เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน

ให้ทำความเข้าใจกันให้ดีเพราะวันนี้ต้องร่วมมือกัน

ในขณะที่วันนี้อีกสิ่งหนึ่งที่คนจับตามองกันพอสมควรเกี่ยวกับ

ยอดผู้ป่วยถ้าสมมุติวันนี้ของเราเนี่ย

แต่เราหายป่วยไปแล้ววันนี้ สี่พัน กว่าก็คือ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ

ยอดรวมผู้เสียชีวิตตอนนี้เรายังอยู่ที่หกสิบห้าอยู่

หมายถึงว่าเราเรากระจายกันเองภายในประเทศเนี่ย

เพราะว่ากระจายภายในประเทศปกติเรามีเป็นร้อยถูกต้องไหมเมย์ อ่าใช่
วันนี้เราเหลือแปดสิบสองคน ลดลงมา
แต่ที่มันจะไปเยอะเนี่ยก็คือการตรวจที่ตลาดปลาตลาดกุ้งทั้งหลายเนี่ย
ตรวจเชิงลุกแต่คัดกรองเชิงลุกนะฮะ
ไปเจอสี่ร้อยสามสิบเก้าคนแล้วก็มีผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
แต่ทุกคนจะต้องเข้า state quarantine
เมื่อวานมีการพูดว่าไวรัสกลายพันธุ์จากอังกฤษเนี่ย
เดินทางเข้ามาถึงไทยแล้วเนี่ยปรากฏว่าอยู่ใน state quarantine
นะครับเข้าสถานกักกันโรคเนี่ยหกคน
เขาได้ประกาศแจ้งประชาชนที่เคยเดินทางไปสิบเอ็ดจุดพื้นที่เสี่ยง
คุณฟังดีนะฮะเอาในกรุงเทพก่อน
วันนี้มันมีข่าวมาอีกว่าถ้าสมมุติคุณไปในจังหวัดที่มีการควบคุมอย่างรุนแรง
อาจจะต้องกักตัว แต่คำว่ากักตัวเนี่ยรัฐบาลก็ไม่บังคับคุณหรอกฮะว่ากักตัว อืม
แต่คุณจะต้องกักตัวเพื่อตัวเพื่อเพื่อส่วนรวม เพื่อ ส่วนรวมดูแลตัวเองเพื่อ ส่วนรวม
อย่างจังหวัดที่คุณไปมาเนี่ยอย่างคุณไปสมุทรสาครมาเนี่ย
คุณไปจังหวัด ชนบุรีจันทบุรีระยองมาเนี่ย คุณกลับมาคุณต้องกักตัวชนบุรี
ยังไงคุณต้องกักตัวเองสิบสี่วันแน่นอน
กรุงเทพมหานครเขาประชาสัมพันธ์เลยครับเขาประกาศแจ้งประชาชน
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อไปโดยเร็วที่สุด
พื้นที่เสี่ยงที่กรุงเทพมหานครเขาประกาศมานะครับ
จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดนครปฐมตำบลบางรกรรม
อำเภอกำแพงแสนตำบลบางหลวงตำบลดอยตูมและอำเภอบางเลนนะฮะ
ในขณะเดียวกันจังหวัดนนทบุรี ซึ่งใกล้กรุงเทพซะเหลือเกินเนี่ย
ถ้าสมมุติคุณอยู่หมู่ห้าหมู่หกตำบลเสาทงหินอำเภอบางใหญ่ตลาดกลางบางใหญ่แหละเอาง่าย
คุณต้องเริ่มกักตัวนะฮะหรือรายงานตัวนะครับ ครับ
ถ้าคุณไปมาจากจังหวัดชนบุรี จังหวัดชนบุรี บางละมุง ถ้าคุณมาจากบางละมุงคุณก็ต้องกักกักตัวคุณเองเหมือนกัน อำเภออะไรฮะ ครับ
หรือจังหวัดระยองอำเภอเมืองก็ต้องกักตัวเองเหมือนกันนะครับ
เพราะฉะนั้นคุณดูนะฮะสี่ร้านที่มีการพูดถึงกันเยอะเหลือเกินแสดงว่ามันจะต้องมีวิกฤต
อีสานกรองแก้วนะฮะมันก็มีร้านน้องใหม่พาซ่าน้องใหม่คาราโอเกะอยู่ตรงซอยออมสิน
บางยี่ขันเขตบางพลัดเพราะฉะนั้นร้านที่เราประกาศมาทั้งหมด
ถ้าคุณไปมาภายในสามวันหมายถึงบวกลบตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยก็ยิ่งดีนะครับ
ร้านน้องใหม่พาซ่าน้องใหม่คาราโอเกะเนี่ยคุณเป็นผู้มีโอกาสเสี่ยง

บางอันก็อาจจะมาตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่แล้ว อะไรแบบนี้นะคะบางอันก็คือมาในช่วงหลัง
ก็เริ่มมีมาแล้วบางสถานที่ก็ลองดูวันเวลาได้ค่ะ
ถ้าไปมาในช่วงนั้นก็ติดต่อด่วนเลยค่ะมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้น

ซึ่งในขณะเดียวกันเชียงใหม่เองเรารู้ว่าตอนที่ผ่านมาเชียงใหม่

อยากไปใช่ไหม ไม่ใช่ ถ้าสมมุติจะพูดไปพูดมา
เขาบอกว่าแหล่งรวมคนกรุงเทพจริงคือวอร์มอัพ
รู้สึกวอร์มอัพคุณก็ต้องเริ่มกักตัวแล้วเหมือนกันนะฮะ

แล้วเขาไม่ได้ไปเที่ยวผับเดียวก็ไปหลายผับหน่อย
ในช่วงวันที่สามสิบเอ็ดหนึ่งดังนั้นเนี่ย
ว่าคุณได้ไปในสถานที่เดียวกันกับเขาหรือเปล่า

ที่มันมีที่ต่อที่อะไรไปไปเรื่อยไปเรื่อยนะ
แล้วช่วงแบบสามสิบเอ็ดด้วยช่วงนั้นอาจจะปาร์ตี้กันเยอะหน่อย
เขาถามว่าถ้าสมมุติ เอ่อ
ตัวเลขยังเพิ่มอยู่เรายังเห็นตัวเลขหลักหลักเพิ่มอยู่
โอเคแหละไอ้ของเรียกว่าแรงงานต่างด้าวมัน เพิ่มขึ้นขนาดนั้นไม่แปลกหรอก อ่า
เพราะเขาอยู่กันเป็นหมื่นหมื่นคนแสนคน
แต่ถ้าสมมุติการแพร่ระบาดในกรุงเทพเนี่ย
มันมีการเพิ่มเพิ่มจนอันตรายปุ๊บ

คือ ล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์ คือ ล็อกดาวน์

เมื่อวานนี้ถ้าสมมุติเราใครติดตามคำพูดของนายกรัฐมนตรี
ไม่มีการล็อกดาวน์ ไม่มีการล็อก

แต่วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย

ซึ่งเมื่อวานนี้ทางรัฐมนตรีช่วยนะรัฐมนตรีหมอตี
หมอตีก็คือเป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขเขาบอกเฮ้ย
อาจจะเป็นจะต้องล็อกดาวน์หรือเปล่าเจ็บแต่จบ
เจ็บแต่จบนั่นคือรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข
ในขณะเดียวกันช่วงเย็นผ่านมาสบ
รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขก็บอกว่าสบคเนี่ยอนุมัติแล้ว
ว่าให้เขตพื้นที่คุมห้าจังหวัดนั้นเป็นพื้นที่การล็อกดาวน์
หลังจากนั้นปุ๊บนายกเฮ้ยล็อกไม่ได้
ประชาชนก็เริ่มสับสนแล้ว ล็อกไม่ได้

ซึ่งเขาเรียกว่าพื้นที่ไอ้ห้าจังหวัดนะ
ที่มีความสับสนให้ข่าวไม่ตรงกันระหว่างรัฐมนตรีช่วยกับนายกรัฐมนตรี

รัฐมนตรีช่วยตีกับนายกตู่

วันนี้นายกเขาก็เลยเย็นว่าไม่ใช่การล็อกดาวน์ อืม
ซึ่งการล็อกดาวน์ที่เคยทำมาก่อนหน้านี้
นั้นคือการห้ามเดินทาง อ่าใช่
นึกออกไหมอย่างหล่อนเนี่ยจะกลับมากรุงเทพไม่ได้

แต่อันนี้ไม่ได้ล็อกดาวน์นะครับ

เมื่อก่อนตอนที่เราเจอกันเมื่อปีที่แล้วคืออยู่แต่ภายในบ้าน
บ้านเมืองเหมือนเมืองบ้านล้าง

เอาง่ายหน้ากากอนามัยเราหาซื้อง่ายขึ้นไหมล่ะ

มาตรการอื่นเนี่ยแต่หากวันข้างหน้า อยากแก้ปัญหาไม่ได้อีกก็คงต้องล็อกดาวน์ เพราะฉะนั้นนายกก็พูดมาแล้วว่าถ้าสมมติเรายังแก้ปัญหาไม่ได้ ครับ
อย่างไรก็ตามทุกพื้นที่จะต้องปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข

และที่สำคัญการกลับมาใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ

แต่ขนาดเดียวกันเราเริ่มไม่ค่อยได้ใช้กันเยอะแล้วล่ะ

อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับที่เข้าไปเล่นการพนันเนี่ยนะ
ขอให้เข้าสู่ระบบการคัดกรองโรค

ส่วนการประชุมคอรมอลในวันเดียวกันนี้
ได้มีการพิจารณาและอนุมัติงบประมาณ

รองรับเรื่องวัคซีนระยะแรก

ล็อตแรกเราน่าจะมาถึงกุมภาพันธ์

เพราะฉะนั้นล็อตแรกที่จะฉีดคือใครฮะ
หมอบุคลากรทางการแพทย์

แต่วันนี้เขามีการเพิ่มไปอีก

จะต้องจัดซื้ออีกประมาณสักสองล้านโดส

ช่วงปลายมีนาคมนี่นะฮะ

เพราะฉะนั้นอันนี้มันจะอยู่ที่บุคลากรของการแพทย์

จะอยู่กับการแพทย์กับคนเท่าคนแก่
ที่มีภาวะเสี่ยงคนที่เป็นโรคทั้งหลาย

ในขณะเดียวกันมีนาช่วงปลายที่วันนี้นายกเขาพูดถึงเนี่ยมีนาเนี่ย
วันนี้เขาใช้งบประมาณรองรับเรื่องวัคซีนระยะแรก
สำหรับการจัดซื้อวัคซีนสองล้านโดส

เราจะได้รับวัคซีนเข้ามาประมาณสักแปด แปด แปดแปดหมื่นหรือแสนแสนนะวัคซีนแปดแสนโดส แปดแสนโดส
แต่สำหรับประชาชนเนี่ยประมาณสี่แสนคน
เพราะฉะนั้นประชาชนหนึ่งคนเท่ากับต้องฉีดสองโดสสองโดส
ถึงสามด้วยบางคนก็บอกถึงสามด้วยซ้ำไป
แล้วก็สเต็ปต่อไปเมษาถึงพฤษภา ครับ

เขาบอกว่าเราจะได้วัคซีนอีกหนึ่งล้านโดส
เพราะฉะนั้น๑ล้านโดสเนี่ยมันก็จะเพียงพอกับประชากรอยู่ที่ห้าแสนคน
แต่ประเทศไทยของเรามีทั้งหมดเจ็ดสิบกว่าล้านคน

เราจะได้เพิ่มมาอีกยี่สิบหกล้านโดส
มายี่สิบหกล้านล้านโดสเนี่ยนะฮะเราก็จะใช้เพียงพอกับสิบสามล้านคน

ก็ยังเยอะอยู่แต่ก็โอเคดีกว่าไม่มีอะไรเลย
ประเทศลาวเนี่ยเขาได้ฉีดกันแล้วเมื่อวานนี้

แล้วใช่ไหม เพราะซิงคโปร์เขาก็เริ่มทยอยฉีดกันไปแล้ว นางฉีดแล้ว
ม่าเดี๋ยวก็น่าจะฉีดสักอาทิตย์หน้า
แต่ของไทยล็อตที่สองล็อตที่สามมีอยู่ในเรื่องของการแบบว่าติดต่อ
ติดต่ออยู่ติดต่อขอซื้ออยู่
ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะมาจากบริษัทไหน
ของในประเทศไทยผ่านก็จะมีกำลังถึงไม่ถึงสองร้อยล้าน
เขาบอกว่าความฝันของรัฐบาลไทยเลยล่ะ
เขาบอกว่าโอเคล่ะเราจะต้องวิจัย
ในที่สุดแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อแบบไอ้ที่แบบว่าเขาคิดค้นกันเสร็จแล้วเนี่ย

อีกหน่อยเนี่ยเราอาจจะเป็นคนผลิตวัคซีนพวกนี้

เพราะวันนี้เราดูกันเองเราก็ต้องไปเอามาจากอังกฤษ
เราชอบไปเอามาจากอเมริกาเยอรมันบ้างถูกต้องไหมฮะ
จีนจีนญี่ปุ่นรัสเซียญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้
เราจะต้องนำเข้าผลิตเท่าไหร่ก็ไม่พอ
เพราะเรายังบอกว่าซาเนี่ยมันยังเป็นแค่บางประเทศ
แต่อันนี้คั่วโลกเหนือยังโดนเลยอะ
ยังเป็นด้วย ขั้วโลกเหนือก็โดนขั้วโลกใต้ก็โดน
โดนกันหมดทุกประเทศคือทั่วโลกจริง
แล้วไม่ได้โดนกระทบแค่เฉพาะแบบเศรษฐกิจปกตินะคะ
อย่างเรื่องของการคมนาคมทั้งหลาย
อย่างเรื่องของแบบขนส่งเอ่ยรวมไปถึงอย่างขอสมกเอง
วันนี้ก็มีกรณีที่ถูกวิภาควิจารณ์อย่างหนักหน่วงมากทีเดียวค่ะ
ก็เป็นของแบบบัสรถเมย์กรุงเทพประกาศแจ้งข่าวว่า
ทางคสมกรเนี่ยเตรียมลดเที่ยววิ่งเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ส่งผลให้รถทุกสายขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ
จะหมดเร็วขึ้นแล้วก็ทิ้งระยะห่างมากขึ้นด้วย
ทั้งนี้เนี่ยจะต้องรอทางคสมกประกาศใช้มาตรการนี้แต่ละสาย

หลังจากมีการโพสต์ดังกล่าวเนี่ยเผยแพร่ออกไปปั๊บ
ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันแบบมากมายทีเดียวค่ะ
โดยเสียงส่วนใหญ่ก็บอกว่าจากที่แน่นอยู่แล้วเนี่ย
จะให้แออัดเป็นปลากระป๋องพอรถน้อยลง
คนก็ต้องหันมาขึ้นรถไฟฟ้ามากขึ้นขึ้นแท็กซี่มากขึ้น
ค่าเดินทางที่ต้องจ่ายก็มากขึ้น
ใครเป็นคนต้นคิดเรื่องนี้คะ
ล่าสุดพนักงานรถเมย์ก็ได้ออกมาชี้แจง

การลดเที่ยววิ่งลดจำนวนรถลงเนี่ย
แต่แบ่งกะของพนักงานเพิ่มขึ้นเป็นสามกะ

พนักงานทุกคนยังมาทำงานเต็มจำนวนค่ะ
รถอาจจะล่าช้าเพราะปัจจัยรถติดบ้างนะคะ
พนักงานก็กลัวโรคโควิดเหมือนกัน

เราทำงานเจอคนแปลกหน้าเยอะความเสี่ยงสูงเหมือนกันค่ะ
แฮชแท็กอันนี้พนักงานรถเมย์
ในขณะเดียวกันร้านอาหารทะเล
ชื่อดังในจังหวัดพัทยาในพัทยาจังหวัดชนบุรีค่ะ
ก็เปิดมานาน ยี่สิบสาม ปีก็มีการโพสต์ข้อความ
ชี้แจงลูกค้าบอกว่าประกาศปิดร้านเลย

ทางเราขอยอมแพ้แล้วครับเราสู้ไม่ไหวแล้ว
แล้วจริงก็คือตั้งแต่กลับมาเปิดได้

เราก็แบกภาระขาดทุนมาโดยตลอด
แต่ช่วงนั้นเรามีความหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น
แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่หวังเอาไว้
ซึ่งความผิดรอบนี้มาจากการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐ
ไม่ว่าจะกรณีแรงงานข้ามชาติหรือว่ากรณีบ่อน
แต่รัฐกลับโยนความรับผิดชอบและภาระมาให้ภาคเอกชน
คำสั่งปิดก่อนวันปีใหม่สร้างความเสียหายแก่เรามาก
ลูกค้ายกเลิกการจองทั้งหมด
ทำให้ไม่มีทางเลือกนอกจากปิดร้าน
ปลสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังอยากจะอุดหนุน
เราก็หวังว่าการล็อกดาวน์รอบนี้

ที่จะรักษาพนักงานเอาไว้บางส่วน
แต่เขาประกาศปิดร้านเลยร้านอาหารทะเลใหญ่พอสมควรที่พัทยา
ของน้องรถเมย์นี่คือแต่งงานแล้ววิ่งน้อยลงไหมฮะหนึ่งวัน

โดนทุกส่วนโดนทุกภาคส่วนจริง

ก็พอไม่มีพนักงานทำงานในตามออฟฟิศ
บางทีร้านค้าที่ขายพนักงานออฟฟิศ

เพราะว่าตอนนี้เวลาเราไปเห็นตามร้านอาหารส่วนใหญ่
เราจะเห็นกราฟฟู้ดฟู้ดแพนด้า แล้วก็ไลน์แมนนั่งอยู่ข้างหน้าเต็มเลยนะ ซื้อกลับบ้าน
แต่ข้างในไม่มีคนนั่งกิน เริ่มแล้ว ใช่นะครับเป็นแบบนั้นนะ ถูกนะครับพี่เชาก็ใช้ทุกวันเลยนะฮะเมียสั่งทำกับข้าวไม่เป็นก็สั่งแต่ GrabFood เนี่ยครับ แบบนั้นนะคุณแม่ เพราะว่า มีลูกเด็กเล็กแดงอยู่ที่บ้านก็คือออกไปข้างนอกก็ต้องระมัดระวัง ปกติถ้ามีผู้ใหญ่มีเด็ก อยู่บ้านบางทีตัวเราเองอย่างเงี้ยเนาะ ยังมีบางเคสกรณีที่แบบว่า ระมัดระวัง ใช่ อือฮึ
เป็นคนเด็กคนนึงที่แบบว่าอยู่สมุทรสาครทำงาน
แล้วตัวเองกลับไปบ้านแล้วพาไปให้คุณพ่อคุณแม่อายุแปดสิบกว่า
พี่ชายตัวเองอายุห้าสิบกว่าติดกันทั้งบ้านอย่างนี้
บางทีช่วงนี้อาจจะต้องเว้นระยะห่างกันสักนิดนึง

มดดำบอกอันนี้เคลียร์กันชัดเจนเลยนะฮะ
คลังชี้แจงคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันนะครับ

นะฮะจากกรณีที่มีรายงานว่าประชาชนได้รับ
เงินจากโครงการคนละครึ่งจำนวน สามพัน บาท
ปีนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ย
ให้ถือเป็นรายได้ที่ต้องนำไปรวมคำนวณเสียภาษีเงินได้นั้นเนี่ยล่าสุดครับนางสมหมายนะฮะสิริอุดมเศรษฐ์นะครับที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์การจัดเก็บภาษีนะครับกลุ่มธุรกิจพลังงานเนี่ยในฐานะโฆษกกรมสัมสากสัมภากรนะครับเปิดเผยว่า

ซึ่งคณะรัฐมนตรีและกระทรวงการคลังเนี่ย
เห็นชอบให้ยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา

แต่เนื่องจากมีการขยายมาตรการหลายครั้งนะครับจึงต้องประมวลมาตราทั้งหมดนะครับ
เพื่อร่างกฎหมายเสนอกระทรวงการคลังและก็คณะรัฐมนตรีในคราวเดียว
โดยจะมีการยกเว้นภาษีสำหรับเงินที่รับปีในปีภาษีนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ซึ่งต้องยื่นแบบแสดงรายการนะครับผมภาษีในปี
และเงินที่ได้รับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย
ส่วนกระแสข่าวที่มีการปรับเพิ่มวงเงินนะครับคนละครึ่งจาก สามพันห้าร้อย บาทเป็น ห้าพัน บาทเนี่ย
ให้ใช้ไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนั้น ทราบว่าเป็นเรื่องนี้เนี่ยเป็นเพียงข้อเสนอจากภาคเอกชนครับ
ซึ่งคลังเนี่ยยังไม่ได้มีการพิจารณาปรับเพิ่มแต่อย่างใด ยืนยันว่าปัจจุบันเนี่ยการให้วงเงินคนละครึ่งนะครับ ค่ะ
ยังให้ที่ สามพันห้าร้อย บาท ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมตามกำหนดเดิมครับผม นั่น
พอตอนสิบเอ็ดโมงเที่ยงนี้รอทางสอบคอแถลงเนี่ยเราจะรู้กับไทม์ไลน์นะว่าเอ๊ะ เราไปไหนมาบ้าง
ไม่ผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยไปไหนไปบ้าง แล้วเราจะไป
ถ้ามุติติดติดโควิดฉันบอกฉันไม่กลัวไงเธอกลัวตอนไล่ไทม์ไลน์เนี่ยแหละ
ไล่ทำลายตัวเองนะไม่ใช่ไล่ทำลายคนอื่นนะ

เขาไม่บอกหมดอย่างบางคนไปแบบที่อโคจร

ก็ไล่ทำลายไปเถอะแล้วก็ไม่ได้เปิดเผยชื่อไง

ไม่คุณแม่ไม่ได้คุณแม่ต้องบอกให้หมด

ดดำหรือคนรอบข้างคุณแม่ต้องเชียร์ให้บอกให้หมด
เพราะมันการหมกเม็ดเนี่ยมันทำให้คนอื่นเดือดร้อน

คุณแม่ไปบางโพทุกวันสองทุ่มถึงสามทุ่มแม่ก็ต้องบอก

ไม่ได้นะคุณแม่คุณแม่ต้องเป็นตัวอย่างของสังคมนะ

ถ้าทำอะไรมานี่คือคูณสิบนะคะ
ความเสียหายคูณสิบคูณร้อยนะคะ พี่มดอะไรก็

ไอ้ที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือจบเลย

เขาบอกกรมอุตุก็บอกเตือนฝนจะถล่มใต้ด้วยเสี่ยง

คุณแม่ตรวจยัง ไอจีฉันนะไอจีฉันแบบว่าอยู่ดีทำไมมันขึ้นปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ

นี่พูดไปปุ๊บคนไปเปิดดูกันกระหน่ำเลยนะ

มีหน้าทำไมแองจี้ถึงรู้เรื่องมาจากแก๊กนี้เอง

ลงจริงหนูบอกไงว่าคุณไม่ต้องทำตัวเองเป็นตัวอย่างที่ดีแก่สังคม
เพราะอีกไม่ต้องไปซื้อตามมัน

อุตุเตือนสี่จังหวัดทางภาคใต้นะคะ

หาดนราทัศน์เรือเล็กงดออกจากฝั่งค่ะ

ก็ได้มีการประกาศแจ้งเตือนฝนตกหนักบริเวณภาคใต้
เนื่องด้วยมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงค่ะ
ปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้ประกอบกับหย่อมอากาศต่ำ
บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างมีแนวโน้มเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศมาเลเซีย
ก็ทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ
แล้วก็ฝนตกหนักถึงหนักบ้างบางแห่งในวันที่ สี่ถึงเจ็ด มกราคมนี้นะคะ
จะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก
บริเวณจังหวัดสงขราปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสค่ะ
และฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงด้วย
ก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งตะวันออก
ระวังอันตรายจากฝนแล้วก็ปริมาณน้ำฝนสะสมค่ะ
ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้

สำหรับที่หาดนราทัศน์อยู่ที่เขตเทศบาลเมืองนราธิวาส
เป็นระยะทางยาวรอบเลยนะคะ
เพื่อป้องกันไม่ให้ชาวบ้านหรือว่านักท่องเที่ยวลงไปเล่นน้ำ

เนื่องจากว่าทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร

สำหรับเรือประมงที่อยู่ในหมู่บ้านเอง
ก็ต้องหยุดหาปลาในช่วงมรสุมแบบนี้ด้วย
ขณะที่พ่อค้าขายไอศครีมคนหนึ่งก็กล่าวบอกว่า
ช่วงหน้าฝนมีลูกค้าน้อยลง

ทำให้รายได้ก็น้อยลงไปด้วย
หลายอย่างด้วยฝนก็มาด้วยอีก

ใช่ ประดังประดาป่ะคะ ฮะ

โมด้า นี่ไงก็สงสาร คนเข้าในแฟ จริงๆ

คุณแจ๊คนี่แหละ แต่จริตแองจี้ไม่ต้องย้ำอีผีนี่เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะจบรายการ เดี๋ยวรถเมย์ต้องเปิดดูแล้วว่ะ ลงอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ่านข่าวของพี่ไปขอเปิดดูแป๊บนึง เออใช่

นายแล้วเอ๊ะทำไมไอจีมันขึ้นขึ้นขึ้นขึ้น

กลายเป็นเรื่องที่พูดถึงอย่างมากบนโลกออนไลน์ฮะหลังจากที่มีผู้ใช้

ขอโทษ คู่แข่งเดี๋ยวเดี๋ยวเขาลงห้าชั่วโมงที่แล้ว

คู่แข่งตูมตามแม่แม่ไลฟ์สดคุยกับใครอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย

คนนี้เหรอเขายังอยู่เหรอ

มีเรื่องอุบาตกว่านั้นอีกเธอเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง
อยากฟัง ไอ้เรื่องคุยไม่เท่าไหร่นี่เจอบอกคู่แข่งตูมตามมาแล้ว

นอนที่ไหนทำไมแจ๊คถึงมาได้

ครับผม ใส่กางเกงผ้าแพรด้วยนะอยู่บ้านอะ นะฮะ
เห็นไหมเรื่องเล่าจริงแล้วที่คุณแม่ชอบนั่งบนต่างแล้วก็
ไม่มีฉันก็นอนเล่น มาอย่างเงี้ย ให้เรียกผู้ชายคานเข้ามาน่ะ อืม
ตายอีแจ๊คเดี๋ยวก่อนจะจบรายการ
ก่อน อะกลายเป็นเรื่องที่พูดถึงกันอย่างมากนะครับ
บนโลกออนไลน์หลังที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คธินพัฒน์แสงธนรัฐ
ได้โพสต์ภาพเส้นผมของลูกค้า ที่ผ่านการกัดสีเอง อืม
ไอ้เส้นผมอะเขาไม่ให้กัดสีเองนะเพราะมันจะมีเวลาของมัน
ใช่ คุณไม่ใช่ถ้าไปซื้อให้โดยแย่มากัดมันขาด มันขาดหมดไง
ขนาดคุณให้ร้านกัดน่ะกัดนานเกินนิดนึงผมยังขาดเลย
ต้องพร้อมระบุข้อความว่าก่อนใช้ไม่อ่านไง

เขาบอกว่าให้ช่างมืออาชีพคือคนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้เนี่ย
มันจะต้องไปอบรมมันไม่ใช่ครีมโกกผมย้อมผม
ถ้าครีมกวกผมย้อมผมเราซื้อมาทำเองกันได้
แต่ถ้าสมมุติไอ้พวกไฮไลท์พวกกัดสีผมแบบให้รองทองอย่างนี้
มันจะต้องไปไฮโดเย็นไฮโดเย็นปุ๊บมันทำผมขาดหมดนะ
แล้วไฮโดรเจนมันไปผสมไฮโดรเจนอย่างเดียวไม่ได้มันจะต้องไปผสมตัวนู้นตัวนี้อีกเยอะ

แล้วนี่ถ้าแพ้นี่ผื่นมาแบบโอ้โหหนักหน่วงเลยอะ
เขาระบุอยู่แล้วว่าให้ช่างผมมืออาชีพใช้
ที่ไม่ไปหาช่างก็จะเป็นแบบนี้การฟอกผมเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะ

ถ้าถ้าถามเขาน้องเป็นช่างไหม
น้องเขาบอกว่าเขามีแฟนเป็นเขามีแฟนเป็นช่างว่ะ
ไม่รู้จะพูดยังไงเขาคิดแต่สินค้าไม่ดี
แล้วเราก็พูดยังไงดีว่าซื้อไปฟอกสองคนขาดทั้งสองคนเลย
คือเพราะว่าเมนมันจะต้องผสมหลายตัว
นะ ไม่จริงถ้าเป็นที่ร้านปกติเขาก็จะดูตลอด
เขาจะมีคนแบบมายืนดูตลอดว่าผมมันไปถึงไหนแล้ว
มันกัดไปเยอะเกินไปไหมถ้า เส้นมันบางเล็ก ถูก

บางทีเราอาจจะมองไม่เห็นพอเวลาเราทำเองอะเนาะ
จริง นะฮะอย่างพี่เช้าไปทำไฮไลท์เมื่อก่อนเนี้ย
เขาก็จะมีที่แบบที่เป็นความร้อนอะมาอบไว้ปุ๊บเสร็จแล้ว
เขาก็จะมาแกะดูทุกสิบห้านาทีจะมาแกะดูมาแกะดูแกะดู

หรือว่าเขาก็ต้องแบบว่ารีบใช้เลย
ซึ่งเขาบอกว่างานนี้นะทุกคนเข้ามาคอมเมนต์กันแบบ
ส่วนใหญ่บอกว่าเฮ้ยการจะทำสีผมอะ
มันจะต้องสังเกตข้างกล่องด้วยเว้ย
มันจะต้องดูข้างกล่องผลิตภัณฑ์ที่ใช้เนี่ย
ว่าเราเนี่ยสามารถทำเองได้หรือเปล่า
เพราะผลิตภัณฑ์ทำสีผมบางชนิดเนี่ยมันต้องใช้ช่าง
คนที่จะทำสีผมเนี่ยเขาถึงต้องไปอบรมไปเรียนไง
คือจริงถ้าจะทำเองได้อาจจะต้องแบบดูละเอียดนิดนึง
เพราะว่าบางทีเส้นผมแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ดังนั้นเนี่ยวิธีการในผลิตภัณฑ์ตัวเดียวกัน
ความใช้เวลามากใช้เวลาน้อยของแต่ละคน

ถูกต้อง ยังมีผู้ทำที่ร้านป่ะ อืม เนี่ยเห็นไหมอันนี้เขาช่าง
ผมทำให้ ช่างผมทำให้โอเคเพราะทุกคนจะต้องพี่เปิ้ลต้องไปอบรมใช่ไหมพวก
เนี้ย มันจะต้องอบรม อบรม พี่เปิ้ลไปอบรมหรืออบวุ้นเส้นฮะ
เฮ้ย ต้องไปเรียนไปเรียนหมดแหละ ใช่ช่างผมก็ต้องไปเรียน
เขาต้องฝึกฝนเนี่ยเห็นไหมสีผมถึงจะสวย สีที่ผสมเนี่ย
อย่างที่มดดำบอกไม่ใช่ว่าใช้ตัวเดียวล้วน
เขาจะต้องมีแบบเบสที่มันแบบว่าเป็นตัวหนักแล้วก็ตัวหนึ่งเนี่ย
ที่เป็นเบสตัวเบาเนี่ยมาผสมกันแล้วก็มาทาแล้วก็ฟอกสี
นะฮะแล้วกว่าจะขึ้นใหม่เนาะน่าเสียดายนะครับ
จวกสนั่นครับแม่เต่ามะเฟืองยักษ์ขึ้นวางไข่หาดกะตะฮะ
เจอไทยมุงเนี่ยล้อมดูแล้วก็ถ่ายเซลฟี่ไปอีกครับ
กลายเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะครับ
ได้โพสต์ภาพแม่เต่ามะเฟืองยักษ์นะฮะขึ้นมา

ข่าวดีรับปีใหม่คือการกลับมาวางไข่ของเต่ามาเฟือง

ครั้งแรกในรอบกว่า ยี่สิบ ปีครับแม้จะเป็นแม่เต่ามือใหม่
และถูกรบกวนนะครับด้วยแสงไฟแล้วก็ผู้คนริมหาด
จนทำให้มีเส้นทางการขึ้นหาดที่สับสนวกวนนะครับ
แต่แม่เต่าก็วางไข่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ ฟองได้สำเร็จฮะ
ซึ่งตอกย้ำว่าธรรมชาติในประเทศไทยยังมีโอกาสในการฟื้นฟูตัวเองนะครับ
หากมีการจัดพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ
อย่างไรก็ตามครับขณะที่เต่ากำลังขึ้นมาวางไข่เนี่ย
ได้มีนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งฮะเข้าไปรุมนะฮะล้อมดูการวางไข่
บ้างก็ถ่ายรูปนะครับภาพนะฮะคู่กับแม่เต่าจนแทบจะประชิดตัวกันเลยทีเดียว
หลังจากภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีผู้เข้ามาเนี่ยวิภาควิจารณ์กัน
กับพฤติกรรมของผู้ที่เข้าไปเซลฟี่กับแม่เต่ามาเฟือง
โดยมองว่าเป็นการรบกวนเต่านะฮะอาจทำให้เต่าเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัยครับ
แล้วก็ไม่กลับมาวางไข่อีกนะฮะและถ้าเป็นคุณกำลังคลอดลูกเนี่ย
แล้วเจอคนมาเดินล้อมหน้าล้อมหลังถ่ายรูปแบบนี้จะรู้สึกยังไง
ก็จริงเพราะว่าจริงเขาไม่ค่อยขึ้นใช่แต่ช่วงหลังมามันไม่ค่อยขึ้นเลยจริงค่ะ
ก็มีเนี่ยก่อนหน้านี้ก่อนช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเรามีโอกาสได้ถ่าย
มีการพูดถึงเรื่องของเต่ามะเฟืองไปรอบนึงอันนั้น จำไม่ได้ว่าขึ้นที่หาดอะไรนะคะ แต่ว่าน้องก็ขึ้นมาแล้วก็มาวางไข่ ซึ่งแบบจริงๆอะต้องแบบทะเลเอย ด้วยแบบภูมิทัศน์ตรงนั้นด้วยแบบสภาพแวดล้อมจริงๆมันก็ต้องเหมาะกับการวางไข่ของเขาแต่ถ้าคนเยอะ ปกติเขาไม่มาอยู่แล้ว อืมอะฮะ อืมครับผม อืมใช่ อา ใช่นะครับผม
พี่เคยดูต่างประเทศเวลาลูกเต่าที่เขาคลอดมาเสร็จแล้วเนี่ย
เขาจะลงทะเลได้เนี่ยคือเขาจะอาศัยแสงจันทร์
อาศัยพระจันทร์มดเขาจะมองที่พระจันทร์เพราะพระจันทร์เนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางทะเล
เขาก็จะวิ่งไปที่ทะเลแต่ล่าสุดเนี่ยไปเจอแบบพวกแสงไฟที่ขายของตามหาด
อืมเขาก็จะวิ่งไปที่แสงไฟตามร้านตรงนั้นแล้วก็โดนรถทับ
ใช่เพราะหลังเขาก็เลยจะช่วงกลางคืนเนี่ยเขาก็จะไม่ให้มี
เขาจะให้มีไม่มีไม่มีร้านขายกลางคืน ใช่บางทีแสงเอ่ยอะไรเอ่ยเขาก็อาจจะ รบกวนน้องจริงๆอันเนี้ยเข้าใจ ผิดได้ ถูกต้อง
นะคะก็อย่าทำเลยเนอะ
เอามาค่ะ เมื่อวานนี้เปิดทำงานวันแรกสี่มกราคมนะฮะก็
เขาไปอยู่ในมหาชนปุ๊บเพราะฉะนั้นในตำแหน่งผู้บริหารถ้ามีใครเข้าใครออกก็ต้องทำหนังสือแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
เมื่อวานนี้มีการยื่นหนังสือถึงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเรื่องการแจ้งการลาออกของกรรมการบริษัท
ซึ่งดำรงตำแหน่งกรรมการบริษัทเนี่ยได้ยื่นหนังสือขอลาออกจากการดำรงตำแหน่งดังกล่าว
ทำให้ไม่สามารถทำหน้าที่กรรมการของบริษัทได้อย่างเต็มที่ โดยจะมีผลตั้งแต่เมื่อวานนี้คือสี่มกราคมนะครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็จะเปลี่ยนไปหมดเพราะฉะนั้นโครงสร้างบริษัททุกอย่างมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปหมด
หมายถึงว่าแค่ไม่ดำรงตำแหน่งในที่เขาประกาศ
แต่เชนเนี่ยก็คือเอาละวันนี้เขาจะไปทำช่องแปดก็ได้เขาไปทำช่องสามก็ได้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

ตั้งแต่คนนู้นถึงคนนี้คุณแม่ก็ยังอยู่ได้เลย โอ้โห อีบี อีบี คุณแม่

มาตลอด ก็นั่นไง นี่ไงพี่ชอตไปมดก็ยังอยู่ ดูสิแปลกไหม เดี๋ยวจะให้ย้ายมาอยู่ไทยรัฐหมดเลย เอาสิเอาสิ

เขาไปเปิดประตูคุณแม่แต่แรกก่อน เนาะไตรมาสสอง
มาที่เรื่องราวของน้องซาร่ากันบ้างดีกว่านะครับ
ตอบชัดเจนนะฮะหลังจากชาวเน็ตเนี่ยตั้งคำถามเรื่อง

เป็นอีกหนึ่งสาวที่เจอมรสุมถาโถม
ในช่วงปีที่ผ่านมาจริงสำหรับซาร่าคาซิงกินี่
แล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีประเด็นที่ถามว่าขอไม่พูดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาค่ะ
แต่อยากรู้ว่าคุณแม่เนี่ยจะบอกน้องให้รู้ไหมว่าใครเป็นพ่อแล้วจะบอกอย่างไรคะ

ซาร่าก็ตอบกลับอย่างตรงไปตรงมานะครับว่า
ต้องบอกอยู่แล้วค่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องปิดบังอะไร
ไม่ควรเริ่มต้นกับลูกด้วยการโกหก
ถ้าคนในครอบครัวเราเริ่มต้นด้วยการโกหก
น้องคงจะโตมาใช้ชีวิตยากกับโลกภายนอก

ยังไงน้องโตมาก็คงรับรู้ข่าวด้วยไม่มากก็น้อยนะครับ
ต้องสร้างเกาะแข็งแรงตั้งแต่สถาบันครอบครัว
พอน้องไปเจออะไรจะได้มีภูมิคุ้มกัน
งานนี้เรียกว่าตอบชัดจบทุกประเด็นที่หลายคนสงสัยกันเลยทีเดียวค่ะ
นะครับผมก็เป็นอีกเรื่องราวอีกเรื่องของน้องซาร่านั่นเองนะฮะ
ก็ต้องบอกอยู่แล้วล่ะ ว่าใครเป็นพ่อนะครับ
ใช่ อีกอันหนึ่งใบเฟิร์นค่ะ

ดูจากท่าแล้วตีรังกาลงมาเลยนะแต่ยาย่านี่น่ารักดูแลไม่ห่างเลย
หลายคนก็ตกออกตกใจจริงเนี่ย

เมื่อเราเห็นคลิปที่ใบเฟิร์นพิมชนกประสบอุบัติเหตุตกม้าขณะกำลังฝึกซ้อมขี่ม้าอยู่
โดยคลิปดังกล่าวก็จะเห็นว่าใบเฟิร์นกำลังควบม้ามาด้วยความเร็ว
แต่จู่เนี่ยเดี๋ยวดูนะคะไม้หยุด แล้วก็พลิกตัวกระทันหัน โอ้ย
กลับไปใบเฟิร์นก็เลยอยู่บนหลังม้านั่นปิวกระเด็นตีรังกาตกลงมาที่พื้น

แต่เจ้าตัวยังยิ้มได้ค่ะเพราะว่าได้น้องยายาเข้ามาช่วยดูแล

นี่เขาไปทำอะไรด้วยกันทำไมถึงไปนี่ด้วยกันอะแองจี้

อันนี้น่าไปเวิร์กช็อปกันนะเนาะน่าจะไปเวิร์กช็อปด้วยกัน

โอเคขอให้น้องไม่เป็นไรนะแข็งแรง
อย่างไอ้เฟิร์นไม่ตายง่ายขอรับรอง
แต่มันสวยขึ้นเนอะขนาดมันหน้าไม่ทำอะไรเลยนะ

นะฮะโอ้ยายาก็ดูแลไม่ห่างเนาะ

นะฮะขอให้ปลอดภัยนะครับน้องใบเฟิร์นนะ

เต้ยแล้วก็มิ้นท์เหรอ?

เอาเหรอ สดใสขนาดไหน เดี๋ยวเราดูค่ะ

รู้ทันทุกอย่างคือเต็มใจให้เขาหลอก
คือพวกนี้มาแบบรูปแบบไหนคุณแม่

โอ้ยแกไม่
ไม่คุณแม่ที่จริงคนนั้นคุณแม่เสียดายไปนะน้อง
คู่แฝดอะเลิศตอนนี้ดังมากคนนี้น้องคู่แฝดนะ

แล้วพาแฝดสองคู่เนี่ย หรือไม่ก็เล่นหนังก็ได้ ต้องติดต่อพี่พศไง

นะชื่อเอลอัศวินลิ้นอัศจรรย์

ตั้งชื่อเรื่องให้เสร็จสับ ครับผม

แต้วมิ้นมิวเต้ยนะครับผมนะฮะออกเสียงให้ชัดนะครับ
แจกความสดใสโชว์แดนสะบัดแฟนนั่งชมชื่นใจกันเลยทีเดียว
ขอดูหน่อยได้ไหม เป็นภาพที่น่ารักสดใสมากๆครับ
ดูฮะ นี่

แม้จะขาดสาวแมทพิรณีไปหนึ่งคนนะฮะ
แต่งานแดนสะบัดยังคงไปต่อแบบไม่มีอะไรมากั้นกันเลยทีเดียว
เพราะทุกคนจัดเต็มฮะใส่สเต็ปแรงแบบไม่ยั้งครับ
ทำเอาเหล่าบรรดาคุณแฟนของสาวๆที่นั่งชมอยู่
ถึงกับลุกขึ้นมาเต้นด้วยเรียกว่าเป็นภาพที่น่าเอ็นดูมาก
นี่ฮะมันเป็นเกมใช่ไหมล่ะ เกมเต้นเกมเต้น

คิวดิส
แต่ทำไมตอนแจ๊คแอบถ่ายไม่เห็นสวยน่ารักอย่างนี้เลย
อยู่บ้านเนอะ

มีแบบได้โอ้มีเกมได้สี่คนเลย

ไม่เอาไม่เอาอย่าไปยุ่งกับมันเยอะเกลียดมัน

นี่อันนี้เขามีสาวคนนึง
เขาบอกตอนท้องเขามองแต่หน้าน้องเดมี่
ลูกเกิดมาเป็นแบบนี้อยากเห็นมาก

เป็นเด็กน้อยที่ใครก็หลงรักจริงๆสำหรับ
น้องเดมี่ลูกสาวคนเล็กของลีเดีย

ล่าสุดคุณแม่ท่านหนึ่งมีการโพสต์ภาพของน้องเดมี่

พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าตอนท้องเนี่ย

เจ๋งอะ พอคลอดออกมาออกมาได้แบบนี้ค่ะ
แล้วก็หนูอลินยิ้มเก่งอายุหนึ่งปีค่ะ

เขาก็ดูแล้วหน้าตาละไม้คล้ายมีความตาโต

ทำเอาชาวเน็ตแห่มากดไลค์แล้วก็แชร์กันกระหน่ำเลย

สงสัยตอนอ่าพี่ท้องแม่พี่ท้องนี่คงมองหมีแพนด้าอย่างเดียวนะ เออ

ปรากฏแม่หนูบอกมองหน้ายาย่า

น้อง

อย่างเรื่องของฉันที่เป็นไปได้ว่าสมัยเด็กอะ

คือน้องหนูอลินใช่ไหมคะน้องหนูอลินใช่ใช่
ตาโตโดยเฉพาะตาเหมือน พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะ

สวัสดีฮะ สวัสดี ค่ะสวัสดีมากครับ